ในแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ค่ะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
มีการกล่าวบอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง ตุลาคม
เขามีการตรวจตัวอย่างค่ะเพื่อการเช็คสายพันธุ์ในประเทศไทยว่าตอนนี้
สายพันธุ์ในเมืองไทยของเรามีอะไรบ้างเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
ท่านก็พบบอกว่า ตรวจเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบห้า ตัวอย่างพบสายพันธุ์เดลต้าไป หนึ่งพันหกสิบเก้า ตัวอย่าง
หรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะก็คือเดลต้าเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะส่วนสายพันธุ์อัลฟ่าเจ็ดตัวอย่างเนี่ยคิดเป็น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างน้อย
แล้วก็สายพันธุเบต้านะคะเก้าตัวอย่างคิดเป็นศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อือฮึ
ส่วนสี่จังหวัดชายแดนใต้ค่ะที่พบว่าเคยเป็นอัลฟ่าส่วนใหญ่เนี่ย
เนื่องจากว่ายังมีการตรวจตัวอย่างไม่มากตอนนี้ตรวจมากขึ้นก็พบเป็นเดลต้ามากขึ้นเรื่อย
ครับผม โดยสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นเดลต้าเนี่ยที่เขาเช็คสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายคิดเป็น เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เบต้ามีอยู่เก้ารายคิดเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ อัลฟาสามรายค่ะก็คิดเป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ย ในกรณีที่มีเรื่องของการกลายพันธุ์สายพันธุ์อัลฟาพลัสแล้วก็เดต้าพลัส นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์ท่านก็มีการระบุบอกว่าสายพันธุ์โควิดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นการระบาดสายพันธุ์หลักๆที่ในเมืองไทยมีฮะอือฮึ อือฮึ เนี่ยคือสายพันธุ์เดลต้า ทั้งนี้เนี่ยขณะเดียวกันก็ยังมีการเฝ้าระวังเรื่องของ ฮะ อืม

ตัวนี้นะคะอัลฟาพลัส เจอครั้ง อะ ใช่ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่ามีการระบาดอยู่ในกัมพูชาเจอครั้งแรกที่อังกฤษ ตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือธันวาปีที่แล้ว นะคะ อัลฟา พลัสซึ่งมันระบาดอยู่ที่ กัมพูชาใช่ไหม ครับ อ่าฮะ ครับผม
พบสไปร์โปรตีนระหว่างสายพันธุ

อันนี้เขาบอกว่าอาจจะเกิดการหลบภูมิได้บ้าง
เบียดโดยสาวพันธุเดลต้าแล้วอย่างตอนนี้นะคะ
ก็เลยส่งผลให้อำนาจเรื่องของการแพร่กระจายไม่สูงมาก

แต่ก็ต้องดำเนินการตรวจหาอยู่เหมือนกันนะคะ
ตรวจตลอดต้องตรวจหาเพิ่มเติมอยู่เรื่อย
ว่าปรากฏในที่อื่นอีกหรือไม่
ส่วนเดลต้าพลัสเนี่ยค่ะ
อันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนคือ
เดลต้าเนี่ยกำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลก
จากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเดลต้าเขาก็จะมีการกลายพันธุ

จำนวนเนี่ยค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ราย
ที่เหลือนี่ก็คือเรียกว่าแบบพบบ้างนิดหน่อย
แต่ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่อะค่ะที่บอกว่าเป็นชาว
พระนครศรีอยุธยาที่มีการตรวจเนี่ยอันนั้น
อันนี้เขาได้รับการประสานงานจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารบกนะคะ
หลังจากมีการสุ่มตรวจตัวอย่างขึ้นมาแล้วก็เจอชายหนึ่งรายเนี่ย
ซึ่งเขาเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามแล้วหายเป็นปกติแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาตรวจเจอเนี่ยตั้งแต่กันยายนนะคะ

ใช่ถูกต้องจนเขาเป็นจนเขารักษาหายแล้วจนเขากลับบ้านแล้ว

คือตอนนี้เขาก็ยังบอกว่ายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า

รวมถึงยังไม่ถูกขึ้นบัญชีจากองค์การอนามัยโลกค่ะ
แล้วก็ยังเก็บตัวอย่างแล้วก็มีการตรวจเพิ่มขึ้น
ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าที่อังกฤษมี

อันนี้เขายืนยันมาเลยบอกว่ายังไม่พบในประเทศไทย

โอ้โห นี่คือการพัฒนาสายพันธุ์ของ เชื้อโควิดนะฮะ นะ ถูกต้องซึ่ง
มีแบบมากมายหลากหลายสายพันธุ์มากจริง
คือเขามีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยค่ะ
อย่างที่บอกไปคือตอนนี้เราก็ตกใจเพราะเมื่อเช้าเราอ่านข่าวปุ๊บอุ้ย
เมืองไทยเราเจอสายพันธุ์นี้แล้วยังไงดีซึ่งจริงก่อนหน้านี้มี
นะคะดังนั้นก็ต้องระวังเฝ้าระวังกันต่อไป

แต่เขาบอกว่า คนก็งงว่าทำไมไม่มีการพูดออกมา แต่ก็คือคนก็จะงง ไม่ได้ไปต่างประเทศด้วยแล้วก็แบบดูสัมผัสตรวจคนรอบข้างทั้งหมด
ไม่มีใครเป็นอันนี้ ก็เลยแปลกใจว่าคนนี้ เขามาเป็นแล้วเขามันกลายพันธุ์มาได้ยังไง อืม ติดมาจากไหน อ๋อ ข่าวใส่ไข่